มาดูเรื่องนี้กันต่อที่สุราธานีเรื่องนี้ต้องบอกวุ่นเลยคุณนัทพงศ์ค่ะ
เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันนะคะแต่ว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
แล้วคนที่ ก่อเหตุก็เป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คุณผู้ชม
จะห้ามก็ห้ามไม่ได้จะช่วยก็ช่วยยากนะคะ
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่สอบตำรวจสพขุนทะเลเขาได้รับแจ้งบอก
ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี
ก่อเหตุแทงนะคะแทงกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายก็ไปนะคะ
มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานีก็ไปด้วยนะคะ
ตอนที่ไปเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ชีพและกู้ภัยก็ไปช่วยผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุ สิบแปด ปี
ถูกแทงที่ชายโครงด้านขวาหลังนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุสามสิบปีนู่นนะคะ
หนีขึ้นไปบนชั้นสามแล้วปีนออกไปอยู่นอกระเบียง
บอกว่ากลัวคู่กรณีจะตามมารุมทำร้ายนะคะ

เกลี้ยกล่อมแล้วก็รับรองความปลอดภัย
จนสุดท้ายเนี่ยยอมทิ้งอาวุธนะคะ
มีดกันไกลนะคะมีดทำครัวขนาดเล็ก
แล้วก็แปลงสีฟันคือโยนอาวุธของเขาเนี่ย
ลงมาข้างหน้าแล้วก็ลงมามอบตัวแบบนี้ค่ะ
แต่เห็นไหมคะเข้าไปไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยโควิดนะคะเนี่ยก็ต้องสวมชุด พี พี อี เข้าไปควบคุมตัวแบบนี้นะคะเอาตัวไปกักตัว
แล้วก็มีเพื่อนของผู้บาดเจ็บอีกสามคนนะที่บ้านห้วยมุดอำเภอนาสารตำรวจก็ต้องจัดเวรไปเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เขาบอกอย่างนี้ค่ะผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
ตอนที่กำลังจะรับเข้ากล่องจะไปกินข้าวกลางวันเนี่ย
คนที่บาดเจ็บหยิบเข้ากล่องไปเยอะ
เขาก็เลยไปว่ากล่าวตักเตือนบอกเหลือให้ผู้ป่วยคนอื่นด้วย
ฝ่ายตรงข้ามก็เลยไม่พอใจไปเรียกพวกมาจะเข้ามารุมทำร้าย
เขาก็เลยคว้ามีดกันไกลที่วางอยู่ใกล้แทงไป
หลังจากนั้นก็หลบหนีขึ้นไปบนระเบียงชั้น
สามเพราะกลัวว่ากลุ่มเพื่อนของผู้บาดเจ็บจะตามมาทำร้ายร่างกายนะคะ
เนี่ยค่ะเรื่องของการดำเนินคดีพอมอบตัวแบบนี้
ตำรวจก็บอกว่าก็ต้องรอให้ผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ผู้บาดเจ็บกักตัวครบสิบสี่วันเหลืออาการดีขึ้นก่อน
ก็ต้องรอให้ดีขึ้นก่อนกักตัวครบก่อน
จะเรียกมาสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาในภายหลังค่ะ